ไม่เหลือแล้วค่ะคุณผู้ชมมันเอาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เพจอุตรดิษฐ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงประกาศจับโจรขโมยหม้อแปลงเลยค่ะ
ให้รางวัลนำจับสามหมื่นบาท
ตั้งอยู่ที่ไซส์ก่อสร้างบ้านเทียนหอมสาขาสอง
ที่อำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์
ผู้จัดการร้านที่เกิดเหตุกับเลขา

สันนิษฐานว่าหม้อแปลงอันนี้น่าจะหายไประหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
ฉวยโอกาสตอนที่ร้านกำลังก่อสร้างปรับปรุงแบบหลายเดือน
เข้ามาก่อเหตุแบบเงียบค่ะ
ใช้รถหกล้อขนาดใหญ่
เอารถหกล้อมาขนย้ายไปนี่คือเขาก็มีการก่อสร้างตรงนี้นะคะ
แต่จู่หม้อแปลงก็คนก็กำลังวุ่นวายกับการก่อสร้าง
หันมาอีกทีนึงอ้าวหม้อแปลงไปซะแล้วนะคะ
ขนย้ายหม้อแปลงลงจากเสาเสานี่ก็ไม่ใช่เตี้ยสูงห้าหกเมตรอะค่ะนะคะ
ที่เขาสันนิษฐานว่าเอารถหกล้อมาเพราะว่าเขาเจอรอยของล้อรถนะคะ
คาดว่าจะเป็นรอยของรถที่เอามาขโมยหม้อแปลงออกออกมานี่แหละนะคะ
ไปเจอที่หน้าไซส์ก่อสร้างมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณเจ็ดแสนบาท
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครแจ้งเบาะแสจนสามารถจับคนร้ายได้ทางร้าน
ก็มีรางวัลนำจับให้ สามหมื่น บาทด้วยกันค่ะ
ทางร้านแต่ก่อนก็คือก่อสร้างอยู่ใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็คือปรับเปลี่ยนแบบอยู่
ก็เลยหยุดการก่อสร้าง ไปแจ้งตัดไฟไว้ที่สพอตอนค่ะ เมื่อ สาม เดือนที่แล้ว
ก็ไปแจ้งไว้ แล้วประมาณเมื่ออาทิตย์ก่อนทางการไฟฟ้าโทรมาแจ้งว่า
โทรมาถามว่าที่ร้านได้มีการโยกย้ายหม้อแปลงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่มี
ก็เลยมาดูที่หน้าสายงานตรงนี้แหละค่ะมันไม่มีแล้ว
ถ้าเราจะก่อสร้างต่อเนี่ยดำเนินการเอาไฟไหนมาใช้ ก็ต้องหาหม้อใหม่ก่อนค่ะพี่ แต่จริงๆก็อยากได้ของของของเราคืนก่อนนะคะ
นี่แหละค่ะก็มีคนเห็นนะคะช่วงประมาณสงกรานเนี่ย
ก็มีคนห้าหกคนกับรถหกล้อนี่แหละมาก็น่าจะมาเนียนแล้วก็ไม่ได้คิดว่า
เป็นคนร้ายคิดว่าเป็นช่างคิดว่าเจ้าของร้านเปลี่ยนหม้อแปลง
ก็ไปเนียนเลยค่ะเรื่องนี้ถึงตำรวจแล้วค่ะเดี๋ยวกำลังตามตัวคนร้ายอยู่ค่ะ